เข้าไปใกล้วัดแล้วไปดูเรื่องของทิศหน่อยไหมคะ

ทิศสมปองกับที่ดินของเขานะคะ
ก็ปรากฏว่าเรื่องนี้คือสืบเนื่องมาจากที่
สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลร้องเรียน

ที่ครอบครัวของนายสมปองนะคะ
บุกรุกหรือยึดครอบครองหรือทำประโยชน์
อยู่อาศัยในที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าซำผักหนาม
ที่ทุ่งนาเหลาอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิเนี่ยค่ะ
ล่าสุดค่ะเรื่องนี้นายสุรชัยอาจรบุญอธิบดีกรมป่าไม้
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่า
กรมป่าไม้นะคะได้ตรวจสอบพื้นที่ตามข้อร้องเรียนสี่กลุ่ม
ก็คือกลุ่มแปลงที่ดินที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมาย
คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติจำนวนหกแปลง

กลุ่มที่สองคือแปลงที่ดินดำเนินคดีตามกฎหมายหนึ่งแปลง

กลุ่มที่สามแปลงที่ดินในเขตดำเนินการสอบประกอบหนึ่งแปลงหกไร่
แล้วก็กลุ่มที่สี่แปลงที่ดินที่อยู่ระหว่างตรวจสอบพยานเอกสารและพยานบุคคลเก้าแปลงสี่สิบเจ็ดไร่
แปลงที่ดินที่ตรวจสอบจำนวน สิบเจ็ด แปลงเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไร่
ก็ไปตรวจสอบความเชื่อมโยงการถือครองที่ดินของนายสมปองและเครือญาติ
ชั้นต้นเนี่ยไม่มีรายชื่อของนายสมปรองถือครองที่ดินนะคะ
แต่ว่าตรวจสอบพบรายชื่อเครือญาติถือครองที่ดินในกลุ่มที่หนึ่ง
ก็เลยไปตรวจยึดพื้นที่ที่ถูกบุกรุก ยี่สิบหก ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้า ตารางวาค่ะ
พื้นที่มีสิ่งปลูกสร้างถาวรประกอบด้วยบ้านหนึ่งหลังโรงเรือนปศุสัตว์หนึ่งหลัง
โรงเรือนสองหลังมีการปลูกยางพาราไผ่รวกไม้ยืนต้น
แล้วก็มีแนวเสาปูนล้อมลวดหนามสามด้านนะคะ
เขาไปตรวจสอบหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ
ก็ปรากฏว่ามีนางกิติยาซึ่งเป็นพี่สาวของนายสมปอง

แปลงที่ดินมีการเปลี่ยนมือจากเจ้าของเดิมหกรายมารวมเป็นแปลงเดียวกัน
และพื้นที่นั้นก็ยังมีการครอบครองเนื้อที่ทั้งหมดเกิน ยี่สิบห้า ไร่ด้วย
ซึ่งอันนี้มีลักษณะเข้าข่ายนายทุน
ผิดพรบป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และพรบป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ
ตอนนี้ก็เลยมีการมอบหมายให้หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ชยสี่คอนศาลเป็นผู้กล่าวโทษ
แล้วก็นำเรื่องราวส่งพนักงานสอบสวนสพคศาล
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับผมเข้าไปส่องเฟสของคุณสมปองนครไทยสงฆ์หรือทิศสมปองเนี่ย
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะเรื่องที่ดินของพี่สาวเนี่ยนะฮะ